บางคนเริ่มที่ไปออกกำลังกายนะฮะแต่ว่าไม่ได้ออกกำลังกายมานาน
แล้วพอไปออกกำลังกายปุ๊บมันเกิดอุบัติเหตุแบบว่าได้รับอาการบาดเจ็บมาก็มี ถามว่าจะประคบร้อนหรือประคบเย็นดีเออเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้
ตอบมาบอกให้ติดตามกันเลยนะครับในช่วงของคุณชนะ
อยากเล่าจะแย่อยู่แล้ว
อ้าวคุณผู้ชมรู้จักอยู่แล้วนี่นี่ประคบร้อน
ลูกประคบนี่ลูกประคบค่ะ
ใหญ่เอาไว้ประคบร้อนถูกไหม ถ้าถ้าลูกใหญ่กว่านี้เรียกพ่อแม่ประคบ
ถ้ามันใหญ่ก็เรียกว่าพ่อประคบหมูไม่เกี่ยวลูกประคบนี่แหละครับคุณผู้ชม
การประคบร้อนประคบเย็นมันมีความแตกต่างกันนะคุณผู้ชมนะ
มันอยู่ที่ช่วงเวลาของอาการบาดเจ็บ
บอกแบบนี้ละกันเรื่องของระยะเวลาเนี่ยก็คือ
การประคบเย็นเนี่ยเอาไว้สำหรับที่เพิ่งเจ็บ
เจ็บใหม่หมัดบาดประคบเย็นเลย
การประคบเย็นนะครับใช้เมื่อมีอาการปวด
หรือได้รับบาดเจ็บอย่างอย่างทันท่วงที
เจ็บตรงนั้นปวดตรงนั้น เลย สมมุติคุณหกล้ม
อย่างเช่นปวดศีรษะก็ได้ ตกบันได ได้ไหม
มีไข้สูงปวดฟันอะไรแบบนี้นะครับ ปวดฟันก็ได้
ได้เหมือนกันก็คือประคบด้วย
ถ้าคุณมีนะเจลสำหรับประคบเย็น

ไปแช่แข็งให้มันเย็นแล้วก็เออแล้วก็เอาผ้าห่อ
ปกติเราก็จะเก็บเอาไว้ในตู้ฟีดอยู่แล้วไงใช่ไหม

ไม่มีน้ำแข็งเลยน้ำแข็งเอามาห่อผ้า

เออมาแล้วก็มาประคบเอาไว้นะครับ
อันนี้กรณีที่เพิ่งเจ็บบาดเจ็บใหม่
ก็สักประมาณหนึ่งวันหรือสองวัน

หลังสองวันแล้วนะคุณผู้ชม
ก็มาลองประคบร้อนดูเพื่อจะคลายอาการบาดเจ็บ
อาการอักเสบให้มันน้อยลง
ก็คือสังเกตได้จากอาการที่มันไม่มีอาการบวมมากกว่าเดิมแล้ว
แต่มันมีความสีสีแดงอาการแบบเนื้อตรงนั้น
อาจจะดูแบบเป็นเลือดช้ำแบบว่าสีคล้ำห้อเลือดแล้ว
ก็เริ่มใช้การประคบร้อนได้
ประคมร้อนนี่ดีนะมันจะช่วยผ่อนคลายคลายกล้ามเนื้อ
อย่างเช่นปวดตึงของกล้ามเนื้อเนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกัน
การประคบร้อนบางครั้งบางคราคุณใช้ก่อนที่จะแข่งขันลงเล่นกีฬาก็ได้เหมือนกัน
มันเหมือนเป็นการวอร์มร่างกายไปในตัวนะครับ
คลายกล้ามเนื้อไง ถูกต้องฮะ
อย่างไรก็ตามนะครับการประคบเย็นหรือการประคบร้อนเนี่ย
ควรที่จะหุ้มอุปกรณ์ประคบด้วยปลอกหรือบางอย่างที่ไม่ให้
ผิวหนังของเราปะทะกับความเย็นหรือความร้อนโดยตรง ค่ะ
คุณผู้ชมจะประคบร้อนไม่ใช่คุณเอาน้ำร้อนมาลาดเลยไม่เกี่ยว
ไม่ใช่ไม่งั้นเดี๋ยวผิวหนังพองหมดหรือเย็น
เย็นคุณก็ไปเอาน้ำแข็งมาถูถูทาเลย โดยตรงไม่ได้
เดี๋ยวกล้ามเนื้อตาย เดี๋ยวผิวหนังตรงนั้นตายเลยเออจริง มันก็
เพราะฉะนั้นนะครับก็มาฝากเตือนกันเอาไว้เป็นข้อมูลดีนะครับ
จากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเล่าแบบรวบ
แต่ไปดูดีเทลกันเองแล้วกันเนาะ ค่ะ
ข้อมูลดีแบบนี้ใช้ให้เกิดประโยชน์ได้เลยค่ะ ครับ